มาดูผลสำรวจที่น่าสนใจจากเว็บไซต์จัดหางานกันหน่อย
เขาบอกว่าตอนนี้นายจ้างขาดแคลนบุคลากร
เรื่องของการขายเรื่องของการบริการเยอะเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็คนรุ่นใหม่ตอนนี้มีความมั่นใจสูง
แต่ความอดทนค่อนข้างต่ำก็เลยมีการเปลี่ยนงานบ่อย

เว็บไซต์ จ็อบไทย รายงานผลสำรวจความคิดเห็นของทรัพยากรฝ่ายบุคคล
จากองค์กรทั่วประเทศจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ คนนะคะ
เห็นตรงกันว่าจากการศึกษา นักศึกษาจบใหม่ที่เพิ่ม
เพิ่งเริ่มทำงานไม่มีความอดทน
ทำให้นายจ้างต้องเปิดรับสมัครพนักงานใหม่อยู่สม่ำเสมอค่ะ
เขาก็พูดเลยว่าปัญหาที่เขาเจอเนี่ยในการทำงานของน้องนักศึกษาจบใหม่เนี่ย
ข้อแรกก็คือว่าน้องเนี่ยจะไม่อดทน
สองมีปัญหาเรื่องการปรับตัว
สามก็คือน้องเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก
อันดับที่สี่ก็คือว่ามีปัญหาเรื่องไม่สามารถที่อยู่ในกฎระเบียบวินัยได้
แล้วท้ายที่สุดสิ่งที่ตามมาก็คือว่าน้องก็จะเปลี่ยนงานกันบ่อยมากอะค่ะ
คือถ้าเราจะพูดแบบภาษาชาวบ้านคือทำงานแบบไม่เหนื่อยแล้วก็ได้ค่าตอบแทนสูง
คือเด็กสมัยนี้อาจจะคิดแบบนั้นนะครับ
แล้วมาดูจากความต้องการในการหางานของนักศึกษาจบใหม่เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ
จากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน คนที่ไปหางานผ่านทางเว็บจ๊อปไทย
ก็คือประมาณร้อยละสามสิบของนักศึกษาจบใหม่ในปีที่ผ่านมาเนี่ย
จากทั้งหมดที่จบมา สี่แสนหกหมื่นแปดพัน คน
ก็ไปเชื่อมโยงกับความต้องการของในจ้างพบว่างานขายครับ
เป็นงานที่นายจ้างต้องการบุคลากรมากที่สุดถึงร้อยละ๒๕
รองลงไปก็คือเป็นงานบริการลูกค้าร้อยละเก้าจุดเก้าและอันดับสาม
ก็เป็นอาหารและเครื่องดื่มร้อยละแปดซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอัตราการแข่งขันที่ต่ำที่สุดนะฮะ
ที่ หนึ่งต่อ ห้า อัตรามีโอกาสได้งานมาก
แต่ตอนนี้กลับขาดแคลนแรงงานในกลุ่มนี้มากทีเดียวนะครับ
ดูสายอาชีพที่มีการแข่งขันสูงที่สุดด้วยนะคะ
ได้แก่งานทรัพยากรบุคคลสัดส่วน หนึ่งต่อ สี่
รองลงมาคือสื่อมวลชนนั่นแหละค่ะ
และวิทยาศาสตร์และงานวิจัยพัฒนาอัตรา หนึ่ง ต่
ส่วนอาชีพที่นายจ้างเสนอเงินเดือนสูงสุดได้แก่อาชีพสายวิทยาศาสตร์และวิจัยพัฒนา
เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท
รองลงมาคือวิศวกรรมศาสตร์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาท
และผลิตและควบคุมคุณภาพด้านบริการและการตลาดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ
ก็เป็นวุฒิในการจ้างปตรีนะฮะ
จบมาอันนี้ก็เป็นเรื่องของรายได้ที่มีการประมาณการ
ว่านายจ้างจะรับเข้าไปนะใครสนใจด้านงานขาย
ตอนนี้ก็สามารถไปหาได้ อ่าใช่ครับ ขาดแคลนเยอะเลย